คุณธีรศักดิ์ถ้าสมมุติเราเอาเอารอบล่าสุดเอารอบล่าสุดก่อนเนี่ยนะคะ
คือเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วหรือทุกปีที่ผ่านมา
เพราะจริงมันเป็นวาระแห่งชาติในพื้นที่ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ
คือในช่วงสิบปีที่ผ่านมาครั้งนี้ถือว่าแรงสุดไหมคะ

แล้วปีนี้ไหม้แบบผิดปกติเลยฮะ
ผิดปกติมากๆมันไม่ใช่เป็นการล่าสัตว์อย่างเดียวละ
มันมีความขัดแย้งอะไรสักอย่างซึ่งก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะว่า
มันทำไมไฟป่าในเชียงใหม่เนี่ย
มันถึงเกิดขึ้นวันละเกือบสี่ห้าร้อยจุดมันเยอะผิดปกติฮะ
มาตรฐานแค่ห้าสิบอะเราติดอันดับโลกมาเดือนนึงอะ
แทบทุกวันเลยมันหนักหนาสาหัส
เพราะฉะนั้นสรุปว่าปีนี้ไม่ผิดปกติครับในเชียงใหม่
ไม่ใช่เกิดจากเผาไร่ข้าวโพด ไม่ใช่จากฝุ่นควันจากพม่าหรือลาว
มันเกิดจากการเผารอบเมืองเชียงใหม่กันเองนี่นะครับ
ในป่าอนุรักษ์ป่าในเขตอุทยานป่าสงวนนะฮะ
ถ้าสมมุติเราไม่นับในกรณีที่ต้นเพลิงเกิดที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
เอาที่เกิดในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย
ก็ยังไม่เคยจุดไม่เคยเกิดที่จุดนี้หรือเปล่าหรือเกิดแต่ไม่แรงคะ
ปีก่อนไม่หนักหนาเท่านี้ฮะ
โดยเฉพาะอย่างรอบป่าดอยสุเทพเนี่ยไม่มีเลย
ปีแล้วนี่แทบจะไม่เกิดเลยฮะ
แต่ปีนี้แบบเกิดต่อเนื่องกันมาสองสามสัปดาห์เนี่ย
เกิดใกล้วัดพระธาตุดอยคำแถวบ้านโปงหางดงนะฮะ
เกิดหลังดอยสุเทพก็เกิดตอนนี้มันมาเกิด
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งเกิดหน้าหน้าดอยสุเทพ
ตอนนี้วันนี้มันก็ยังมีอีกนิดหน่อยนะครับ
แต่เชื่อว่าตรงดอยสุเทพเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้น
แต่ปีนี้มันผิดปกติจริงครับสำหรับพระธาตุดอยสุเทพ

เราไม่อยากไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้อีก

เอาอย่างนี้นะคะถ้าที่ฉันฟังจากที่คุณธีรศักดิ์พูดเนี่ย
ถ้าไม่ใช่กรณีไร่ข้าวโพด
หรือว่าถ้ายังไม่นับจากต้นเพลิงที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน

ในจุดที่เกิดรอบนี้มันไม่เคยเกิดมา สามสี่ ปีแล้ว
คำถามคือที่ย้อนกลับไปตอนแรกที่บอก

เราไม่ทราบว่ามันมันจุดแบบผิดปกติเลย
อย่างอาทิตย์ก่อนตรงแถวแถวที่ข้างล่างวัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะ

อ้างว่ามาวัดแต่ก็มาแบบผิดปกตินะฮะ
แล้วอย่างวันนี้ล่าสุดที่แถวหางดงว่าเป็นเผาขยายพื้นที่
แต่จุดอื่นเรายังไม่รู้ว่ามันทำไมมันทำไมเผากันเยอะ
อย่างผมบินล่มบินนะฮะเมื่อเมื่อในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
แถวแถวเชียงดาวแถวแถวแม่แตงอะ
ในป่าซึ่งมันเป็นหน้าผาสูงเนี่ย
เราบินผ่านไปมันไม่น่าจะเป็นขยายที่ทำกิน

มันผิดปกติเลยไม่รู้ว่ามันทำไมเผาไปทั่วไปหมด
ปีนี้เผาเยอะจริงแล้วก็
ก็ยังตอบกันไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะในช่วง
เอาสักช่วงสิบปีที่ผ่านมาก็ได้เวลาเกิดการ
เผาหรือว่าไฟป่าที่เอาพื้นที่เชียงใหม่ก็ได้นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุมาจากอะไรเป็นหลักคะ
ก็หลักเมื่อสองสามปีก่อนก็เผา
เนื่องจากไล่ข้าวโพดเนอะจะเคลียร์พื้นที่ทำกิน อ่า
แล้วก็เผาเตรียม รอหน้าฝนกำลังจะหน้าฝนชาวบ้านก็เผานาเผาไร่เนี่ย
ค่ะ ซึ่งซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่เรารู้อยู่
แต่ปีนี้มันเผาอยู่ในป่าสงวนซึ่ง ซึ่งลึกมากอะมันไม่ใช่ที่ทำกิน
แล้วก็เผาไปทั่วเลยครับ จุดความร้อน รอบเดือนที่ผ่านมานี่สูงมาก
เจ้าหน้าที่ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยฮะ รายงานกันทุกวันก็ไปดับกันทุกวัน
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเข้ามาในเขตป่าดอยสุเทพเนี่ยมันมันผิดปกติมากๆครับ
ที่บอกว่าผิดปกติเพราะว่ามันเข้ามันเข้าจากชายขอบชายขอบของอุทยาน
เข้าจากชายขอบซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งขึ้นทะเบียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเข้าไปลึกแล้วโดยพื้นที่แล้วเนี่ยนึกไม่ออกว่าประโยชน์ที่จะได้จากการเผาคืออะไรถูกไหมคะ
ใช่เรานึกไม่ออกเลยว่าคุณได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นว่าคุณไปเผาที่ลึก
สมมุติถ้าเราเราย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ทีมโดรนอาสาหรือว่าร่มบินอาสาได้ได้เข้าไปสังเกตดูเนี่ยนะคะ
จุดที่เข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนกลุ่มไหนที่จะเข้าไปได้ลึกขนาดนั้นบ้างคะ
อย่างอย่างผมเคย เชิญค่ะ
เชิญคุณธีรศักดิ์ค่ะอย่าให้อย่าให้บอกเลยผมไม่รู้จริงๆ
ว่าใครจะเข้าไปได้ลึกขนาดนั้นคนล่าสัตว์แต่มันก็ไม่น่าจะใช่นะ
อันนี้เดี๋ยวเขากำลังสอบสวนอยู่ทุกคนสงสัยหมดเลยว่ามันมันเกิดอะไรกับทำไมถึงเผามากมายขนาดนี้
แล้วไม่ใช่เผาเพื่อที่ทำกินแล้วฮะมันเผามันแปลกอะฮะ
สภาพสภาพพื้นที่ที่เจอจุดที่เจอว่าเป็นจุดกำเนิดไฟเนี่ยนะคะ
ตรงนั้นพื้นที่คือเป็นลักษณะผาเป็นเหวเป็นที่ชันอย่างนี้หมดเลยเหรอคะ
เป็นในป่าป่าสงวนป่าอุทยานซึ่งมันไม่น่าจะเกิด
อย่างหนังหนังดอยภูพิงเนี่ยเป็นป่าเขาเรียกแหลมสนเนี่ยนะ
แต่นั้นมันก็ไม่ได้เกิดไฟป่ามาหลายปีแล้วมันก็ไม่น่าจะต้องเกิด
เราเราสงสัยมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หน้าผาสูงสูงเนี่ยมันทำกินไม่ได้อยู่แล้ว อืมอืมค่ะ
คุณธีรศักดิ์คะเอาเท่าที่เอาเท่าที่สบายใจจะเล่าก็ได้นะคะ
ในประเด็นเรื่องของการไม่ได้ขึ้นบินของโดรนอาสาเนี่ย
จนถึงนะตอนนี้ยังไม่ได้ถือว่าปรับความเข้าใจ
หรือว่าทำความเข้าใจร่วมกันจนคลี่คลายใช่ไหมคะ
ครับคือคือเดี๋ยวเล่านิดนึงเรื่องว่าทำไมเราถึงห้ามขึ้นบินเนี่ย
ก็เพราะว่าจะเข้าใจนะฮะว่าภาพบางภาพ
ช่วงหลังที่มันออกมาเนี่ยมันดูแรง
มันเหมือนกับเป็นภาพไฟไหม้
ค่อนข้างจะเป็นสีแดงมองเห็นเมืองอยู่ข้างล่าง
หรือเป็นภาพที่มองแล้วมันใกล้กับวัดพระธาตุดอยเทพซึ่งซึ่ง
ทางน้องที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็ต้องการจะสื่อให้เห็นว่าปัญหานี้มันรุนแรงแค่นั้นเอง
มันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งนิดหน่อยว่าสั่งห้ามบินในอุทยาน
ตอนนี้เราก็ขอยุติภารกิจในส่วนอุทยานไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์กันลงตัวว่าจะเอากันยังไงแต่คาดว่า
อาจจะให้ทีมโดรนอาสาออกไปบินรอบนอกแทนแล้วเห็นมีข่าวว่า
เฉพาะในเขตอุทยานเนี่ยจะให้ทีมของ กรมทรัพย์
ของมเกษตรมแม่โจ้นะฮะแล้วก็มเชียงใหม่
มาช่วยบินแทน ค่ะหมายถึงใช้โดรนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช้โดรนเหมือนกันฮะแต่เอาทีมของข้าราชการทีมราชการมาบินแทน
ในเขตทหารกับเขต อุทยานดอยสุเทพนะฮะส่วนส่วนทีมโดรนอาสาถ้า
ทีมโดรนอาสาเนี่ยตามปกติในในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่ม
เริ่มเข้าไปปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับฝ่ายฝ่ายรัฐเนี่ยตั้งแต่ปีไหนล่ะคะ จริงๆมันเริ่มมาจากร่มบินก่อนนะฮะ
ร่มบินนี่บินตรวจป่ามาสิบปีแล้ว แล้วก็ปีที่แล้วเราก็บินเรื่องไฟป่าอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ปีนี้ซึ่งเป็นทางการก็คือปีนี้ได้เข้ามาร่วมกับกองบัญชาการดับไฟป่าเมื่อต้นปีนะฮะ
ร่มบินบินมาสองเดือน จนเมื่อเหตุการณ์ไหม้ดอยสุเทพใกล้ๆแถวห้วยตึงเฒ่าแถวป่าแหว่งเนี่ย
เมื่อกลางเดือนที่แล้วเนี่ยเนื่องจากร่มบินบินกลางวันกับกลางคืนไม่ได้
เราถึงได้น้องทีมโดนอาสามาช่วยนะฮะก็เริ่มตั้งแต่สองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่แล้ว
ถึงได้ทีมโดนอาสาเข้ามาช่วย อืมแล้วเดี๋ยวนะคะคือเรียนคือทำความเข้าใจร่วมกันก่อน
คือภาพที่ออกมาแล้วเป็นภาพที่ทำให้ทำให้ส่วนราชการไม่สบายใจ
ซึ่งภาพมันไม่ได้ถูกแต่งใช่ไหมล่ะคะ อ่า ไม่มันก็เป็นภาพจริง นะเราก็อยากให้
ให้นำเสนอว่าจริงๆภาพนี้ผมว่ามันมีประโยชน์
จากว่าสองสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้รับการสนับสนุน
พอภาพเหล่านี้ออกไป มันก็ทำให้เห็นว่าปัญหาไฟป่าดอยสุเทพมันรุนแรงนะ
เราก็ได้ รับการสนับสนุนการสื่อออกไปเนี่ย ค่ะ
ภาพพวกนี้มันสื่อให้เห็นว่าเชียงใหม่หนักหนาสาหัส
ก็มีกำลังมาสนับสนุนนะฮะทางระดับบนเนี่ย
สั่งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นหน่วยเสือไฟมาเป็นพันคนเลย
มีฮอมาเพิ่มเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้มีฮอห้าลำ
มันก็ช่วยได้ดีมากผมว่าภาพนี้
แล้วก็คนบริจาคก็ระดมช่วยบริจาคกันเต็มที่ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะช่วยนะฮะ
แล้วพอเห็นภาพไปแล้วก็ไม่สบายใจก็อยากจะเป็นกำลังใจให้
ทีมดับไฟเอาของไปบริจาคเต็มไปหมด

ที่ที่ไม่อยากให้โดรนอาสาขึ้นบินแล้วคือยังไงคะ
คือภาพมันเหมือนกับแบบว่าพอภาพมันแชร์มันไม่ใช่เวลาจริง
เวลาจริงที่ภาพมันออกไปสถานการณ์มันดีกว่าเดิมแล้วอย่างนี้เหรอคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็อย่างอย่าง คือภาพมันออกไปแล้วอาจจะมีรายงานว่ามันดับไปแล้ว
มันเอาอยู่แต่ภาพมันบอกว่ามันยังไม่ไม่ดับอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็
ทางทีมนวลไม่ตั้งใจจะให้มันเกิดเรื่องนะฮะจริงๆเราไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งแต่ก็ถ่ายไปตามความเป็นจริง
ทีนี้ถ้าที่ฉันถามในแง่ของของการการเกิดความ การสื่อสารที่ไม่ตรงกันเนี่ยนะคะ
คือการได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินทีมของโดรนอาสาเนี่ยได้รับอนุญาตจากส่วนจังหวัดหรือส่วนหน่วยงานไหนคะ
ก็ทำทุกเช้าแล้วก็ตอนเย็นขึ้นอีกทีเพื่อไปดูว่าดับหรือยัง
ฉะนั้นระหว่างที่ฮอบินเนี่ยจะไม่มีโดรนขึ้นบินเด็ดขาด
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการจราจรเพราะว่านักบินฮอกับกับผู้ประสานงานได้คุยกันตลอดฮะ
ทีนี้ถ้าเป็นทีมจังหวัดคือถ้าที่ฉันฟังอย่างนี้ก็คือทีม
ไม่ใช่ทีมสิระดับจังหวัดนะคะที่อนุญาตให้ขึ้นบินเพื่อประสานข้อมูลกันในทุกอย่าง
เพื่อให้ขนาดใหญ่กว่าคือฮอเข้าไปเพื่อดับแล้วก็ให้ทีมเดินเท้าเข้าไปเพื่อดับเนี่ยนะคะ
แล้วในส่วนของความขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้นกับหน่วยงานไหนคะ
เราก็ทำงานมาด้วยดีมาตลอดนะฮะตั้งแต่ล่มบินเมื่อสองเดือนที่แล้ว
โดรนเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ ก็ทำงานช่วยกันแล้วก็ข้อมูลมีประโยชน์มาก
แต่มันมาขัดแย้งกับทางทางอุทยานนะฮะนิดหน่อยว่าเขาเห็นภาพ
ตรงนี้แล้วมันทำให้หัวหน้าบางคนไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่มั้
ก็เลยสั่งห้ามไม่ให้โดรนขึ้นบินในเขตอุทยาน
ตามปกตินะคะตอนตอนที่ผู้ว่าให้ขึ้นบินเนี่ยมันมันมีการจำกัดเขตของทีมโดรนอาสาไหมคะ
ว่าเอาล่ะ ผู้ว่าใช้อำนาจของผู้ว่าในการบอกว่าอ้าวขึ้นบินช่วยหน่อยให้บอกพิกัดหน่อย
คือมันมีการแบ่งไหมคะว่าที่ผู้ว่าอนุมัติเนี่ยห้ามเข้าเขตอุทยานห้ามเข้าเขต
คืออะไรที่มันสังกัดกรมอุดนะคะ

อะไรทุกคนก็แฮปปี้นะผมว่าน้องทีมโดนก็ช่วยที่จะเข้ามาช่วย
แต่มันมันเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย ตรงดอยสุเทพแบบภาพมันแรงออกไปหน่อย
มันสื่อออกมาทำให้เหมือนกับเอ๊ะมันทำไมยังไม่ดับสักที
ภาพมันก็ฟ้องว่ามันยังไม่ดับรายงานอาจจะบอกว่าดับอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้คนหัวหน้าทีมดับดับไฟป่าอาจจะไม่ค่อย happy ยังไง
มันก็เลยว่าต้องสั่งห้ามละเออไม่ต้องมีภาพพวกนี้
เอาเอาพวกเขาทีมเขาถ่ายกันดีกว่าจะได้ภาพจะได้ไม่หลุดอะไรอย่างนี้
อันนี้หมายถึงเอ่อทีมของกรมอุทยานเหรอคะ แบบพวกเราไปถ่ายแล้วก็ทำให้
ระดับผู้บังคับบัญชาของทีมดับไฟเขาเห็นภาพแล้วไม่ไม่ happy นะฮะ
คือยังไงมันโทษนะคะอย่างนั้นอย่าหาว่าอย่างนี้เลยคือหมายถึง
คือมันทำให้ผู้ใหญ่เอ็ดเขาว่าทำไมยังทำงานไม่คืบหน้า
หรือทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเสียกำลังใจมันเป็นด้านไหนคะ
เป็นว่าอาจจะโดนโทรไปถามว่าเอาไหนว่าดับแล้วมันทำไมยังไม่ดับอะไรอย่างนี้
ภาพมันฟ้อง แต่จริงแล้วหลังจากนั้นมันก็ดับนะฮะเพียงแต่ว่า
เข้าใจ ภาพมันก็อาจจะดูว่ามันทำไมปะทุขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
ค่ะ เอ่อ อาจจะมีการถามจากผู้ใหญ่ลงไปที่ คนทำงานนะฮะว่า
ทำไมมันยังไม่ดับอย่างเงี้ยทำให้เขาอาจจะหงุดหงิดว่าเหมือนเหมือนกับ
ภาพพวกนี้มันกดดันพวกเขาหรือเปล่า ทำให้ตอนเช้ามาก็เลยมีคำสั่งห้าม อ่าเอางี้ค่ะ
โอเคโดรนไม่ต้องบินแล้ว งั้นงั้นอย่างนี้เรียนถามสรุปคุณคุณธีรศักดิ์แบบนี้ค่ะ
ปิดเบรกก็คือว่านะตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าถามส่วนหนึ่งของทีมทีมโดรนเนี่ย
คือ ยังไม่ได้รับการประสานว่าให้กลับขึ้นไปบินเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ถ้าจะบินคือต้องบินนอกนอกเขตอุทยานนอกเขตพื้นที่สังกัดกรมอุด
ฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะ เบื้องเบื้องต้นฮะยังยังยังไม่มีสิทธิ์เข้าไปบินในเขตอุทยาน
ได้ค่ะ ตอนนี้นะฮะยังไม่ได้ประสานกันเลยเดี๋ยวคงต้องคุยกันฮะไม่เป็นไร
เราอาจจะคุยกันได้เพราะเราอยากจะทำงานช่วยกันอยู่แล้วคงไม่มีปัญหาครับ